ทุกผู้ชมครับเราได้เจอกับญาติของผู้ที่เสียชีวิต

เธอเป็นหญิงสาวชาวเมียนมานะครับ
เป็นรู้สึกเป็นแม่บ้านใช่ไหม

นี่นะฮะนี่ก็ร้องไห้นะครับ
ผู้เสียชีวิตผู้ชายนะคะ บาดเจ็บ อ๋อผู้ชายนะ

ก็นี่ฮะญาตินะครับ บอกว่าผู้เสียชีวิตคนดังกล่าวเนี่ย
เป็นพนักงานในห้างสยามพลากร เป็นน้องสาวนะ เป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ่าเธอ ญาติบอกว่าเป็นน้องสาวใช่ไหมคะ อ่าฟัง

พี่สาวครับ เขาเขามาเขามาเที่ยวเหรอคะ มันมาทำงานครับ
ใช่ครับ แล้วเรารู้ข่าวตอนไหน
ผมรู้เข้าประมาณตอนหกโมงหกโมงหรือว่าห้าโมงกว่าครับ

เขาบอกว่าเพิ่ม น้องชายโดนยิง
ประมาณเดือนหนึ่งครับย้ายมาพร้อมกัน

ผมยังอยากรู้ว่าว่ามันไล่ยิงคนทำไมวะ
มีมากครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ อ่าเมื่อสักครู่เห็นทางแพทย์ใหญ่มาแจ้ง

คุณพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะที่ให้ที่

รู้จะพูดยังไงเราเหมือนกัน
มีโน้ตบุ๊กไหม มีโน้ตบุ๊ก อ่านี่นะฮะ

ติแล้วนะครับ บอกว่าโดนยิงเขาก็เลย
รีบมาดูกันเขาก็

หกโมงหรือว่าห้าโมงกว่าครับ
ทางด้านพลตำรวจโทโสพลรัฐศรี
หจารุแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
นะคะก็ ออกมาเปิด
ผย ประมาณเดือนหนึ่งครับย้ายมาพร้อมกัน นี่ค่ะแพ

จีนแล้วก็ชาวเมียนมาค่ะ

ก็เห็นบอกว่า

แต่ว่า โดนยิงหลาย
นัดค่ะพี่อุ๋ย ไม่ ครับ
มารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ โดยตามขั้นตอนแล้ว

ก็จะติดต่อญาติมารับศพแต่ถ้าญา

ต่อนะคะ เบื้องต้นญาติผู้เสียชีวิต

แล้วนะคะ ครอบครัวของชาว

ส่วนญาติชาวจีนเนี่ยเขามาเที่ยว
กันเป็นครอบครัวค่ะ จากการ

เลยนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเวลากลับไปทำใจ
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับศพซึ่งตอนนี้กระ
วนการชนะสูตรก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้รับพระมหากรุณา

ก็ได้จนกว่าจะพร้อมครับ ที่มาใน

เหรอครับคุณหมอครับ อ่าอ่า

เคสชาวจีนเนี่ยดำ

ทำการ ซี พี อาร์

ต่อครับแล้วก็สู้ต่อครับแต่พอดีว่าด้วยโดนกระสุนไปหลายนัดครับแล้วเข้าจุดสำคัญหมดเลยก็เลยเราพยายามยื้อเป็นชั่วโมงครับแต่ก็ไม่ไหวจริงๆ เบื้องต้นมี

เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ตกลงผู้ที่เสียชีวิตชาวเมียนมา
เป็นผู้หญิงนะ ที่ญาติบอกว่าเป็นน้องสาว ใช่ค่ะ

เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนหนึ่ง เป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ ผู้หญิง
แล้วก็เป็นคนงาน ลูกจ้างในห้าง ชาวเมียนมา
ชาวเมียนมาเป็นผู้หญิงนะครับเจ็บอีกห้าคนนะครับทุกผู้ชม